คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ไฟไหม้ที่ปฐุมธานี

ไหม้อย่างรุนแรงมากนะคะวอดทั้งคูหา

ซึ่งเพิ่งเรียนจบปริญญาโทจากต่างประเทศ
แล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านได้ห้าวันเท่านั้นเอง
ต้องระดมรถดับเพลิงจากหลายจุดเลยค่ะ
เทศบาลลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี

เจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยหน่วยงานต่าง

เพราะว่าไฟรุนแรงมากจริงค่ะ
อยู่ริมถนนลำลูกกามุ่งหน้ากรุงเทพมหานครนะคะ
ก็มีนายกอบจปฐุมธานีมาดูแลสถานการณ์
ตรงนี้เป็นอาคารพาณิชย์เป็นร้านขายสี
ไฟไหม้รุนแรงมากต้องเอาน้ำช่วยกัน
สกัดดับเพลิงไว้เพื่อไม่ให้ลุกลามไปอาคารใกล้เคียงนะคะ
ปรากฏว่าพอเข้าไปตรวจสอบในอาคาร
พบผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงหนึ่งราย

คือนางสาวธันวรัฐใจจ้องอายุ ยี่สิบห้า ปี

เรียนจบปริญญาโทจากประเทศออสเตรเลีย
แล้วกลับมาที่บ้านได้เพียงห้าวันเท่านั้นเอง
มีนางจันทิมาใจจ้องอายุห้าสิบสี่ปีแม่ของผู้เสียชีวิต
ถูกไฟลวกและสำลักควันอาการสาหัส
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสายไหมนะคะ
แล้วกู้ภัยขึ้นไปบนดาดฟ้าค่ะ
พบสุนัขสามตัวที่เลี้ยงเอาไว้ค่ะ
เป็นพันลาบาดอร์ตายหนึ่งตัว

ก็ต้องเอาลงมาปฐมพยาบาลมาปั๊มหัวใจค่ะ
มันก็สำลักควันน่ะนะคะ
เนี่ยค่ะลาบาดอร์สามตายไปตัวหนึ่งนะคะ
อีกสองตัวสาหัสเลย
ท่านนี้คือจ่าสิบตำรวจพินโยพุกพินโยค่ะ

ก็เป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของกรทมด้วย

พี่สาวอยู่กับหลานสาวสองคน

แต่ว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
หลานสาวเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำค่ะ
สิ่งที่ รับรู้ที่แรกคือพี่สาวช่วยลงมาได้แล้วแต่น้องสาว ยังติดอยู่กับอาคารก็เราก็ยัง
ตกกังวลก็ยังเชื่อว่าเขาอาจจะพอที่จะมีชีวิตรอดอยู่แต่ด้วยนะครับด้วย เก็บเรื่องในเรื่องของสีไปล้างสีไฟมัน
หลานสาวเนี่ยเพิ่งมาจาก ออสเตรเลียครับ ก็คือมาจากต่างประเทศแล้วจบปริญญาโทครับ แล้วเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานปฐุมธานีก็ไป
ตรวจสอบหาสาเหตุนะคะว่ามันเกิดจากอะไร
ก็มีนายเชื่อมพุกพินโยค่ะ
ซึ่งเป็นพ่อของนางจันทิมาและญาติ

เชื่อมเนี่ยยังถือรูปของนางสาวธันวรัตน์

แล้วพอเขาไปตรวจสอบเนี่ยก็พบ
เพลิงไหม้เสียหายทั้งหมดสี่ชั้นนะคะคุณผู้ชม
ไหม้ประมาณพื้นที่เนี่ยประมาณสี่ร้อยตารางเมตร
คาดว่าต้นเพลิงน่าจะอยู่ที่ชั้นหนึ่ง
แต่ยังไม่สามารถบอกได้นะคะว่ามันเกิดจากอะไรนะคะ
ซึ่งในเชื่อมเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนหน้านี้ตึกแถวเนี่ยเช่าเขาทำกิจการร้านขายสี

แล้วก็ให้นางจันทิมาช่วยดูแล
เมื่อเช้าได้ไปเยี่ยมนางจันทิมา
ยังรักษาตัวอยู่ห้องไอซียูนะคะ
หมอต้องเจาะเลือดขออภัยต้องเจาะหลอดลมเพื่อช่วยหายใจ
เพราะว่านางจันทิมาสูดควันไฟเข้าไปเยอะมากค่ะ
ส่วนหลานสาวญาติก็รับศพจากโรงพยาบาลภูมิพล
มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสายไหมเป็นเวลาห้าวันค่ะ